ส่วนที่จังหวัดชนบุรีนะคะผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ถูกไล่ออกจากห้องเช่าเพราะว่าไม่มีเงินจ่าย
เจ้าของเขาก็ไล่ออกเกิดความโมโหค่ะ
ไปเอารถเข็นไปทุ่มใส่หัวคนที่ตัวเองไม่รู้จัก
ผู้ชายเคราะหร้ายคนนี้เสียชีวิตคาที่เลยนะคะเนี่ย
เขาเสียชีวิตอยู่ที่หน้าห้องเช่า
โดยที่เขายังไม่รู้จักเลยว่ามาฆ่าเขาทำไม
คือไม่มีสาเหตุเลยว่าไม่มีสาเหตุไม่รู้จักกันด้วยนะคะ
ตำรวจภูทรเมืองชนบุรีพร้อมแพทย์และเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ
เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ชายถูกทำร้ายจนเสียชีวิตที่หน้าห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรีที่เกิดเหตุเป็นห้องเช่าชั้นเดียวนะคะ
ที่พื้นหน้าห้องพบร่างของนายสวัสดีมนทราอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นชาวเพชรบูรณ์ค่ะ
นอนแน่นิ่งมีบาดแผลแตกที่ศีรษะเลือดไหลนองเต็มพื้นเลย
กู้ภัยพยายามช่วยกันปั๊มหัวใจยื้อชีวิต
แต่ช่วยไว้ไม่ได้ค่ะเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ
ใกล้กันพบรถเข็นเหล็กมีคราบเลือดติดอยู่
ส่วนผู้ก่อเหตุชื่อว่านายวิสาธรถาวันนาอายุสามสิบสามปีเด็กรถเข็นคันนี้ค่ะ

ภาพจากกล้องวงจรปิดคือหลังเกิดเหตุเห็นว่านายวิสาธรณ์ผู้ก่อเหตุ
ใส่เสื้อลายลายนะคะสะพายกระเป๋าเดินโวยวายหน้าห้องเช่า
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
แต่ว่าเป็นหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้ว
เล่าให้ฟังบอกว่า เห็นผู้ก่อเหตุใช้รถเข็นทุ่มใส่ศีรษะผู้เสียชีวิตหลายครั้ง
และผู้ก่อเหตุบอกว่าโดนฟันก่อนโดนฟันก่อนแต่เธอไม่เห็นว่าใครไปฟันเขา
ขณะนั้นผู้เสียชีวิตสลบไปแล้ว
สำหรับผู้ก่อเหตุเช่าห้องอยู่ที่นี่แต่ไม่มีเงินจ่ายค่าห้อง
เจ้าของห้องก็เลยล็อกกุญแจแล้วก็เอาป้ายมาติดไว้ที่หน้าห้องค่ะ
ขอแจ้งเป็นครั้งสุดท้ายเนื่องจากผู้เช่าไม่ได้จ่ายค่าเช่า
ยังคงค้างค่าเช่าและหากผู้เช่าไม่นำเงินมาจ่ายมาชำระขอย้ายออกไป
ถ้าไม่ย้ายออกไปผู้ให้เช่าจำเป็นต้องแจ้งตำรวจ
ซึ่งเธอเห็นนายวิสาธรณ์เข้ามาเก็บเสื้อผ้า
แต่หลังก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ
นายสวัสดีผู้เสียชีวิตคนนี้เขาเดินทางมาจากเพชรชบูรณ์
มาอยู่ที่นี่สี่วันแล้วเพราะว่าหลานโทรไปบอกว่าให้มาเฝ้ายายหน่อย
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะหลานของผู้ตายเคยทะเลาะกับผู้ก่อเหตุ

และเคยแจ้งความแต่เรื่องยังไม่ได้เคลียร์กันนะคะ
คาดว่าเอ๊ะจะมาจากเรื่องนี้หรือเปล่าฟังเสียงหลานหน่อยค่ะ
ก็เห็นออกมาคือเขากำลังทำร้ายผู้บาดเจ็บอยู่ใช่ไหม
ทำร้ายก็เอารถเอารถเข็นทุ่มใส่ที่ท้อง
ก่อนแล้วก็เอาเหมือนกับว่าเขา
บอกว่าเขาอะโดนโดนฟันก่อนครับก็เลยเราแต่เราไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นแต่คือผู้บาดเจ็บคือ
ลบคาที่แล้วแหละแล้วเราก็เลยบอกว่าเออใจเย็นเย็นเย็นมัน
ก็เอารถเข็นมาทุ่มเข้าที่หัวที่หัวอย่างเดียวเลย อ๋อทุ่มเข้าที่หัวอย่างเดียวเลย ใช่กะว่าคือเอาให้ตายก็คือคือแบบ คือตรงเนี้ยมันก็เละแล้วทีนี้เราก็
เขาว่าใจเย็นใจเย็นแต่ว่าอย่างนี้เสร็จแล้วเขาก็เลยเข้าไปเอาของแล้วเขาเคยเช่าบ้านที่นี่แต่ทีเนี้ยเขาไม่ได้จ่ายค่าบ้านเจ้าของบ้านเลยล็อก
อ่าเลยล็อกใช่แล้วเขาเขามาเอาของ
น่าจะตัดกุญแจเข้าไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เห็นคนแปลกหน้าอ๋อมันก็เลยตีเหรอครับผม
คนบ้าหรือคนเมาหรือคนบ้าเขาว่าให้กินยาตลอด
เมียมันชอบมาสับมะละกออยู่ร้านอะ คนคนเจ็บนี่มาขายของ
แล้วก็มาดูยายอีกบ้านหลังนึงผมผมเรียกเขามาดูยาย
เรียกมาดูยายแล้วคนตีมาจากไหน คนตีเช่าอยู่ที่นี่
ครับ อ๋อทะเลาะเรื่องอะไรกันรู้ไหม ไม่ไม่ทะเลาะครับ
ไม่ทะเลาะครับอ่าแล้วตีกันได้ไง เขาตีเขาเฉยเฉยน่ะ
เนี่ยคนนี้เป็นหลานของผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็ให้ข้อมูลด้วยว่าบอกว่า
นายวิสาธรณ์เคยเสพยาเสพติดแล้วก็สติไม่ค่อยดีอะค่ะ
ก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์แก้ผ้าคือเหลือแต่กางเกงชั้นในเดินไปเดินมาหน้าห้องเช่านะคะ
แล้วก็รู้จักกับภรรยาในวิสาธรณ์ผู้ก่อเหตุด้วยนะภรรยาก็บอกอ๋อ
ก็นี่แหละเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดให้กินยาตลอดนะแต่ว่าก็ยังอาการไม่ดีขึ้น
ส่วนสาเหตุที่ตีนะของเขาจนเสียชีวิตอาจจะเป็นลักษณะเห็นคนแปลกหน้าอยากจะระบายอารมณ์

ทีนี้หลังเกิดเหตุตำรวจชุดสืบสวนภูธรเมืองชนบุรีได้หาเบาะแสผู้ก่อเหตุจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางหลบหนีแล้วนะคะ
รวมถึงได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากพยานแวดล้อม
หลังจากนี้ไปก็จะมีการติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุค่ะ

นี่แหละยาเสพติดทำให้สติขาดหายไปหมดเลย